สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ งานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ ผ่านพ้นไปแล้วเมื่อวานนี้
งานพระราชพิธีเก็บพระบรมอัฐิ ผ่านพ้นไปแล้วเมื่อเช้านี้
ถามว่าคนไทยรู้สึกยังไง คนไทยมีคำหนึ่งที่จะอธิบายได้ง่ายที่สุด
ใจหายครับ เป็นการใจหายครั้งที่สอง
ครั้งแรกนั้นเมื่อในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จสวรรคตใหม่ๆ
เราก็มาใจหายอีกครั้งหนึ่งในช่วงเวลานี้
ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคม มาจนถึงวันนี้ สามร้อยเจ็ดสิบแปด วันครับ
ถามว่าในช่วงเวลา สามร้อยเจ็ดสิบแปด วันเป็นปรากฏการณ์อะไรเกิดขึ้นในประเทศไทย
เป็นปรากฏการณ์ที่คนไทยไว้ทุกข์กันทั้งประเทศ
มีข้อสังเกตอะไรที่สำคัญในช่วงเวลาที่ผ่านมา
ผมจะคุยกับศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทลังสุครับ

คนไทยควรจะเก็บความทรงจำอะไรไว้บ้างครับอาจารย์
กับเหตุการณ์ที่หนึ่งปีกว่าที่ผ่านมา
เมื่อกลางวันวันนี้นะวันนี้เราคุยกันตอนตอนเย็นตอนค่ำเนี่ย ครับ
มีผู้สื่อข่าวจากต่างประเทศ มามาคุยกับผม
และตั้งคำถามคล้ายๆกันกับที่ที่คุณสุภาพถามผมอะ ครับ
ว่ามีอะไรที่ผมผมอยากจะบอกอยากจะพูดบ้าง ครับ
ผมบอกว่าน่าจะมีอยู่สักสองเรื่องด้วยกัน
ปีที่ที่ผ่านมานะครับ ทำให้ผมเห็นความเป็น ครอบครัวใหญ่ ของเรามากขึ้น
แต่ก่อนนั้นเราก็บอกประเทศไทยรวมเนื้อชาติเชื้อไทยล่ะ
ครับ เรามีคนเยอะแยะมากมาย

เรามีมีเรื่องราวที่ต่างคนต่างทำเยอะแยะมากมาย ครับ
แต่ในช่วงเวลาแห่งความสูญเสีย
ในช่วงเวลาแห่งการตั้งใจ
ที่จะสนองพระเดชพระคุณในงาน

ความรู้สึกเป็นเป็นครอบครัวเดียวกัน

เมื่อวันวานจากจุดเดินทางของผม

เพื่อจะเดินทางไปในงานพระราชพิธีช่วงบ่าย
ตั้งแต่นั่งรถลงด่วนยมราชไป
ผมรู้สึกว่ามีคนมากมายมหาศาลที่เดินอยู่ในท้องถนน
ทุกคนมาด้วยภารกิจเดียวกัน
คือการที่จะมามีส่วนร่วมจะมากจะน้อย
อะไรก็แล้วแต่ ในงาน พระราชพิธีครั้งนี้ ครับครับฮะ
ไปตามเส้นทางทั้งหลาย
ร้านค้าริมถนน

ร้านขายรองเท้าเส้งจงอยู่ตรงนางเลิ้งอะ
นะครับ มาตั้งโต๊ะมีอาหารแล้วก็มีน้ำ
ให้บริการกับผู้คนทั้งหลาย ครับ
ปิดป้ายบอกเข้าห้องน้ำก็เชิญเข้าได้เลย
ไม่ใช่ร้านเดียว
เป็นสิบสิบร้านที่ที่ทำอย่างนี้ ครับ
ผมขอแชร์อาจารย์ในฐานะคนอยู่กับข่าว
แล้วติดตามเรื่องการเมืองมา ครับผม
เราเกือบลืมไปแล้วว่าเมื่อ สี่ห้า ปีก่อนที่ผ่านมาเนี่ย
เรามีความแตกแยกในทางการเมืองมาก
มีแบ่งเหลืองแบ่งแดงในหมู่บ้านเดียวกัน

แล้ววันหนึ่งคนเหล่านั้นก็มาเข้าแถว
ร่วมสักการะพระบรมศพด้วยกัน

วันหนึ่งคนที่มีความแตกแยกเหล่านั้น
ลืมไปแล้วว่าเคยแตกแยกทางความคิดทางการเมือง
นี่คือสิ่งที่เนี่ยแม้ท่านไม่อยู่แล้วนะครับ ครับ

นะครับไม่ได้สูญหายไป

แล้วผมเห็นอะไรที่ที่ชื่นใจครับผม ครับ
เป็นต้นว่าข่าวเมื่อสองวันหรือวันเดียว
ก่อนหน้าถึงวันถวายพระเพลิง

ผู้คนทั้งหลายที่ไปร่วมในงานพระราชพิธี
ที่ไปอดตลับขับตะนอน
อยู่ริมถนนเส้นทางที่จะมีริ้วกระบวน ครับ ฮะ
ก็มันไม่ใช่นุ่มนิ่มอยู่นะ นะครับ ครับ

ทนแดดทนฝนกันอยู่อย่างนั้น ครับ

เบาะปูรองนั่งนะครับ ซึ่งจะทำให้นั่งสบายขึ้น
ความร้อนที่มันมันมีในเวลากลางวันจะค่อยทุเลาเบาบางลง
อาหารเครื่องดื่มที่เป็นของพระราชทาน ไม่เคยขาดแคลน
เรื่องของการดูแล อย่างที่ท่านผู้ใหญ่หลายท่านได้มีข้อมูล
มาบอกกับสาธารณะว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงถือว่า
พวกเราประชาชนเนี่ยเป็นแขกคนสำคัญ ของพระองค์ท่าน ครับครับ
เรื่องของจิตอาสาท่านอาจารย์ครับ ตอนที่ในหลวงสิ้นใหม่ ใช่อืม อืม
ผมคิดว่าคนไทยก็ไม่คิดว่าคนไทยจะมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
กันอย่างนี้จะไปตั้งซุ้มบริการอาหารเครื่องดื่ม
แล้วก็มาแจกแจกหมดกลับไปก็ไปทำมาใหม่
ใครมีอะไรก็มาให้กันใครมียาดมก็มาแจกยาดม
ใครมีพัดมาแจกพัด ใครมียาหม่องมาแจกยาหม่อง

นี่ครับคือสิ่งที่ผมผมคุยกับผู้สื่อข่าวต่างประเทศไปเมื่อเมื่อบ่ายวันนี้นะ
ว่านี่คือผมก็ไม่เคยเห็นนะและไม่คิดว่าประเทศไหนจะมีได้
ความรู้สึกร้อยรัฐเป็นเป็นครอบครัวเดียวกัน
มีมีคนที่เรารักเหมือนกัน มีผู้ที่เป็นมิ่งขวัญของเราเหมือนกัน
สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นใน ช่วงเวลาหนึ่งปี
และที่น่าสนใจสำหรับผมนะ คือ มีคนที่เป็นคน รุ่นใหม่ ครับ
ที่อยู่ในครอบครัวเนี่ยไม่ขาดตกบกพร่อง

คุณสุภาพผมอายุเท่ากัน
เราก็ไม่แปลกที่เราจะจะรู้จักท่านมาก ครับ
แต่สำหรับเด็กรุ่นใหม่นะ รุ่นใหม่ รุ่นลูกรุ่นหลาน
จะไปถึงหลานปู่เข้าไปเวลานี้แล้วเนี่ย ผม
ผมก็อาจจะมีความกังวลอยู่ในชั้นแรก
ว่าเขาเขาไม่ได้เกิดมาในยุคในสมัยที่เขาจะได้ได้รู้ได้เห็นอะไร ครับ
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหนึ่งปี

เมื่อวานเนี่ยก็มีลูกศิษย์เยอะยังสอนหนังสืออยู่
ลูกศิษย์ก็อายุเฉลี่ยนะสิบแปดไปจนถึงยี่สิบสองเนี่ยอยู่ประมาณนี้อยู่มหาวิทยาลัยล่ะ นะครับครับ
ถามว่าเมื่อเขาเมื่อเขาเกิดและเติบโตมานั่น
อยู่รายการที่เก้านะแทบจะประทับอยู่ในโรงพยาบาลแล้วนะ
เพราะลองนึกดูว่ากว่าเขาจะจำความได้เนี่ย

ไม่รู้เลยว่ามีพระราช กรณียกิจอะไร ถูกครับผม
แต่ว่าเมื่อวานเขาก็อยู่ตามที่ต่าง
ทุกคนพยายามทำคนละมากที่สุดเท่าที่เขาทำได้ ครับ
จริงอาจารย์ครับถ้าจะพูดถึงบุคคลหลายภาคส่วนนะ
ผมขอผมขออนุญาตอาจารย์ที่จะพูดถึงคนในวงการพวกผม

ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำให้คนรุ่นใหม่
ได้รู้ว่าในหลวงของเราทรงทำอะไรมาบ้างกับประเทศนี้
แต่ละช่องเนี่ยเขาจะไปหาไปขุดไปคุย
ไปหาสิ่ง ที่ในหลวงทรงทำไว้ ใช่
เขาทำกันสุดฝีมือสุดฝีมือทุกช่องนะอาจารย์
ผมคิดว่านี่เป็นปรากฏการณ์ที่คนทำสื่อ
ทั้งโทรทัศน์ทั้งหนังสือพิมพ์ ใช่
อาจารย์สังเกตไหมครับ เขาเหนื่อยยากลำบากกันมากนะครับ
สิ่งเหล่านี้มีมีคุณูปการนะหรือมีผลที่ยิ่งใหญ่ ครับ ฮะครับ
ทำให้ให้เราได้ปลูกความเข้าใจที่ถูกต้อง
ปลูกความเป็นครอบครัวหนึ่งเดียวกันอย่างที่ว่านี่แหละ นะครับ ครับ
ไม่มีช่องว่างระหว่างวัย จะเป็นคุณปู่คุณย่า ฮะ
รุ่นพ่อรุ่นแม่ของของเรา คนรุ่นเรา ครับ
ฮะ ครับ ลงไปถึงรุ่นลูกหรือรุ่นหลานของเราเนี่ยครับ
ทั้งหมดนั้นเราเราเข้าใจซึ่งกันและกันว่า
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวของเรา แล้วเราเราจะ เดินต่อไป ครับ แม้กระทั่ง
เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง
ที่จริงแล้วเนี่ย ท่านทรงตรัสมานานแล้วล่ะหลายครั้ง
แต่อาจารย์สังเกตไหมว่า เพิ่งมาเข้าหูคนไทยเอามากก็
ต้องเรียกว่าเข้าหูคือหมายถึงว่ามาซึมซับเอาจริง

ก็อาจารย์สุเมธตันติเวชกุลท่านเคยท่านเคยพูดไว้ไว้
ที่นะฮะบอกว่าคนไทยได้ยินนะไม่เคยฟัง

แต่ว่าพอพอท่านไม่อยู่ขึ้นมาแล้ว
สิ่งท่านเคยบอกสิ่งที่ท่านเคยเคยพูดกับเรานั้น มันมีความหมายมากครับ
นี่เป็นประเด็นที่สองที่ผมพูดเขานะฮะกับผู้สื่อข่าวต่างประเทศเมื่อกี้เนี่ย
หนึ่งผมเห็นความเป็นครอบครัวเดียวกัน แล้วก็ครอบครัวของท่านก็ยังอยู่กับเรานะ ครับ ครับ
ประการที่สอง ถึงแม้งานถวายพระเพลิงพระบรมศพจะจบลงภายในพรุ่งนี้มะรืนนี้
แต่เรื่องราวที่ที่เราได้ได้ได้รับทราบได้เห็นได้ประจักษ์เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจท่าน
สิ่งที่ท่านทำให้เราดูเป็นเป็นตัวอย่าง ครับ
สิ่งที่ท่านเคยเคยพูดกับเราบ่อยครั้งมากในหลาย ๆ เรื่อง
เวลาเนี้ยผมเชื่อว่ามีน้ำหนักมากเลยล่ะ
แล้วเราจะไม่ปล่อยให้หายเป็นอากาศธาตุไปหรอก ครับ
จะต้องเป็นสิ่งที่อยู่ในอยู่ในชีวิตของเรา
อยู่ในการครองตนครองครองงานของเรา

เวลาไมโครโฟนของนักข่าวช่องไหนก็ตามแต่ อืม
ไปถามคนที่มาที่สนามหลวงว่า
นึกถึงพระองค์ท่าน คิดถึงยังไง
ก็บอกว่าจะทำตามรอย ตามรอยพระองค์ท่านทั้ง นั้น ทั้งนั้น ครับผม อืมใช่
เออ ผมว่าสิ่งที่ท่านทำนะฮะ ครับ
มีตั้งแต่เรื่องมโหฬารพันลึก
กู้วิกฤตของชาติ ในในหลายครั้ง ครับ
ซึ่งอย่างคนรุ่นผมเนี่ยคุณสุภาพก็เหมือนกัน
เหตุการณ์ปี สองพันสามสิบห้า นะ ครับ
มันก็เป็นวิกฤตครั้งสำคัญที่เราผ่านในชีวิตเรา

ไปย้อนดูพระราชดำรัสแล้วผมคิดว่า
ไม่มีวันล่าสมัย จะอยู่กับเราไปตลอดกาลได้
ท่านบอกเวลาคนเราทะเลาะกันเนี่ยที่โดยสังเขปนะฮะ
แต่ถ้าองค์ที่ถูกต้องแม่นยำขอให้ท่านกลับไปหาอ่านเถิด

ขึ้นต้นใหม่ๆก็ยังพอเรารู้ว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร ครับ
พออยู่ไปอยู่มาแล้วลืมเหตุผลหมดเลย
อยากเอาชนะกันอย่าง ครับ ครับ ฮะ อยากชนะ อยากชนะอย่างเดียว นะฮะ แล้วก็
ใช้คำว่าไม่รู้ตีกับเรื่องอะไร
ถูกจำไม่ได้แล้ว เอาชนะเท่านั้นอะ
แล้วแต่ท่านก็ท่านบอกเรานะหนนั้นจะจำได้โดยการพอๆกันนี่แหละ ครับ
ไม่ว่าใครชนะก็แล้วแต่สำคัญคือประเทศไทยแพ้
ความสูญเสียมันเกิดขึ้นกับบ้านเมือง
แล้วจะภูมิใจอะไรถ้าชนะอยู่บนซากปลักหักพังของประเทศชาติ นี่
นี่เป็นความรู้สึกที่ผมคิดว่า ยังยังอยู่ทุกเรื่อง
เอาล่ะอาจารย์ครับ เราไม่มีเวลาที่จะพูดมาก
วันนี้เนี่ย ไทยรัฐเขา เขาจัดช่วงเวลา น้อมถวาย บังคมลา
อาจารย์มีอะไรจะพูดปิดไทยตรงนี้ไหมครับ?
คนไทย ทุกคนที่มีชีวิตอยู่บนแผ่นดินไทย
พระองค์นั้นจะจดจำวันคืนที่ที่งดงามเหล่านั้นไว้ในจิตใจ ครับ
เพื่อเป็น เป็นพลัง หล่อเลี้ยงชีวิต หล่อเลี้ยง จิตใจของเรา
แล้วก็เป็นต้นทุนสำหรับเราจะเดินหน้าต่อไป
บนเส้นทางที่ได้ทรงนำทางไว้แล้ว
แล้วก็พวกเราจะช่วยกันสร้างเมืองไทยให้งดงาม
เหมือนอย่างที่ท่านมีพระราชประสงค์
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน
ได้ทรงเป็นผู้นำของเราอยู่ในเวลานี้
ในการตามรอยพระยุคลบาทของพระมหาราช

อาจารย์ครับฉากข้างหลังผม
อาจารย์จะเห็นเลยว่าเป็นฉากสวยงามมาก
ฉากในห้องส่ง สามสี่ วันที่ผ่านมาของไทยรัฐ
เป็นฝีมือของศิลปินแห่งชาติคนหนึ่ง
ซึ่งบอกกับใครต่อใครว่า
เขามีชื่อเสียงมาวันนี้ประสบความสำเร็จมาวันนี้
เพราะแรงบันดาลใจจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อาจารย์เฉลิมชัยโกศิษฐพิพัฒน์

ฉะนั้นเนี่ยไปฟังอาจารย์เฉลิมชัย
พูดถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

โปรดติดตามตอนต่อไป